ท่านผู้ชมครับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนยังมีความเคลื่อนไหวอยู่และต้องตามต่อ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าต้องมีล็อตสอง
ส่วนฝั่งกองเชียร์ของครูปรีชาทีมครูปรีชาบอกว่าเดี๋ยวมีภาคสอง
มีสองอย่างเลยนะครับเอาดูดูในส่วนของตำรวจก่อนนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่สารอาญารัชดาให้ประกันตัวครูปรีชาไคร่ครวน
แต่ทั้งสองก็ถูกแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จให้การเท็จนะครับ

เอาเรื่องของในทีมครูปรีชาก่อนก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่านายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาหรือว่าดรโต้งเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนฝ่ายครูปรีชามาตลอดนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเรื่องมหากราบหวยสามสิบล้านภาคสองได้เริ่มขึ้นแล้ว
ก็มีคนเข้ามาติดตามแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงมาให้นะครับ
โดยนายเทิดศักดิ์บอกว่าหมวดจรูนจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ไม่สามารถยืนยันได้นะคุณเขียนมาสอน
ซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าคนไหน
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดเรสซิตี้ทุกคนก็ต่างยืนยันว่า
ครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่มีต้นคั่วสลากมีพยานแวดล้อมชี้ชัด
ตั้งแต่ต้นทางจากกองสลากชัดเจนเลย
โดยหมวดจรูนมีการกดดันพยานไปแจ้งจับแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชาถึงสองคดี
ว่าขายลอตเตอรี่เกินราคาทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจำหน้าแม่ค้าไม่ได้
แต่แม่ค้าก็ยืนยันว่าขายหวยเกินราคาจริงแต่ขายให้กับครูก็เลยถูกเปรียบเทียบปรับไปแล้วคนละ ห้าพัน บาท
ต่อมาทนายความของหมวดจรูนก็ไปแจ้งจับอีกในข้อหาเดียวกัน
ซึ่งแม่ค้าก็ยังยืนยันว่าขายให้กับครูจริงไม่ได้ขายให้หมวดจรูน
ส่วนสิ่งที่คนไทยได้ติดตามข่าวนี้อย่างใจจดใจต่อ
เพื่อจะทราบว่าสารแพ่งได้ออกคำสั่งไต่สวนฉุกเฉิน
และก็สั่งอายัดเงินที่เหลือไว้ทั้งหมดเกือบยี่สิบห้าล้านบาท
ซึ่งหมวดจรูนเบิกไปแล้วห้าล้านนะฮะนายเทิดศักดิ์บอกว่า
ในชั้นของสารแพ่งเนี่ยหมวดจรูนก็ไม่สามารถจะเอาหลักฐานไปแสดงได้ว่า
สลากมาจากแม่ค้าคนไหน
จนถึงขณะนี้ที่ผ่านมาเราได้เห็นความจริง
ประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้เห็นความจริงว่าคนหนึ่งเนี่ย เป็นเจ้าของหวยจริง
ยืนยันว่ามีการซื้อขายหวยจริงกับอีกคนหนึ่งเนี่ย ยืนยันไม่ได้ นะครับว่าซื้อหวยมาจากไหน นะครับ
แต่คนที่ยืนยันว่าซื้อหวยได้เนี่ยจากไหนอะไรยังไงเนี่ยกลับเป็นผู้ต้องหาแจ้งความเท็จ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าในเรื่องนี้เราเห็นชัดเจนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนว่า
เรื่องนี้มีการฟ้องร้องต่อศาลแพ่งเพิ่งมารู้กันหลังจากที่ ผมออกมานี่แหละนะ
เพิ่งมารู้กันว่าคดีนี้มีการฟ้องร้องไปทางแพ่งและมีการอายัดทรัพย์ไปแล้ว
แล้วก็จนถึงขณะนี้วันนี้นะครับผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยที่ถูกอายัดไว้เนี่ยนะครับ
ก็ไม่สามารถเอาหลักฐานอื่นใดไปแสดงต่อทางศาลได้ นะครับว่าทรัพย์นั้นน่ะ เป็นของตนเอง
แล้วก็ศาลศาลก็ยังไม่ได้ถอนอายัดอันนี้ก็คงเราก็คงเห็นนะความจริงซึ่งไม่เคยรู้มาก่อน
ส่วนฝั่งหมวดจรูนวันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะฮะแต่ก็ยืนยันมาตลอดว่าตัวเองเนี่ยซื้อมาจริง
จรูนบอกว่าจำตัวแม่ค้าไม่ได้แต่จำได้ว่าซื้อตรงไหนบอกแบบนี้
แล้วถ้ายึดตามที่พบตรท่านแถลงวันนั้นตามดีกาของศาลที่เคยมีในอดีต
ก็ถือว่าเป็นเจ้าของสลาก นะฮะอันนี้ทางหมวดทางครูปรีชาก็ต้องไปสู้ในชั้นศาลเอง
ตนเป็นเจ้าของสลากจริงเนี่ยมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมนะครับ
ส่วนกรณีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้าย
พลโนตรีสุทธิพงภิกุลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ตำรวจของสพเมืองกาญจนบุรีอีกสองนายที่เป็นพนักงานสอบสวน
หลังจากพบว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนี้นะครับ
ล่าสุดพลตำรวจรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการ
ป้องกันและปราบรามทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
กล่าวถึงความคืบหน้าในการเอาผิดกับนายตำรวจในจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ไปเกี่ยวข้องกับสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

ขณะนี้อยู่ในระหว่างการประสานกับผู้บังคับการกองปราบราม
ให้เข้ามากล่าวโทษร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยเท่าที่ทราบอาจต้องรอให้กระบวนการสอบสวนเสร็จสิ้นก่อน
ซึ่งยังไม่ยืนยันว่าจะมาร้องทุกข์ในวันที่ห้ามีนาคมนี้หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของตำรวจกองปราบด้วย
ซึ่งตามขั้นตอนเมื่อมีผู้มาแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ก็ต้องมีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดี
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
หลังจากนั้นตำรวจปปก็จะสรุปสำนวนคดี
ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชเพื่อชี้มูลความผิดต่อไป
ตำรวจที่ถูกสั่งย้ายมาก็จะโดนด้วยอันนี้เป็นล็อตสองนะครับ ใช่นะคะ